ตลอดทั้งวันนี้ยังคงมีประชาชนเดินทางมากราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชอย่างไม่ขาดสาย
โดยเฉพาะประชาชนที่มาจากต่างจังหวัดก็ถือโอกาสที่เป็นวันหยุดยาวนี้แหละค่ะ
เดินทางมายังกรุงเทพมหานครนะคะ
ติดตามบรรยากาศล่าสุดกับคุณสิริวัณรักษัตริย์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดมาจากท้องสนามหลวงค่ะ

บอกเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าตั้งใจมาตั้งแต่เช้าค่ะ
เพื่อที่จะ มากราบในหลวงถวายบังคมพระบรมศพในหลวงราชการที่เก้า
ครั้งหนึ่งในชีวิตนะคะอยากจะเก็บความทรงจำนี้ไว้ค่ะ
ทุกคนก็ต่างก็ถือพระบรมชายลักษณ์ของในหลวงราชการที่เก้า
ไว้กับมือนะคะอย่างเดี๋ยวเราจะไปสอบถามความรู้สึกของ

บ่ายสองโมงค่ะ จน

ช่วยพับกระทงบ้าง มา

ค่ะตั้งใจ แล้ว
คุณป้าคะคุณป้ามาจากจังหวัดอะไรคะ ประจวบนะคะประจวบค่ะ
ป้ามารอตั้งแต่กี่โมงแล้วคะ บ่ายสอง

ครั้งแรกครั้งที่สองนะคะครั้งแรก

เก้า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเก้าหรือเปล่าคะ อ๋อครั้งแรก วันที่ยี่สิบเก้า
เปิดให้ประชาชนเข้าไปเข้าไปกราบขอพระพรหมนะคะ คุณป้าคะครั้งนั้นเป็น
ครั้งที่สองแล้วเห็น ประชาชน ก็ยังมีความมั่น

ใช้เวลาหลายชั่วโมงคุณป้า
ถ้ามีโอกาสอีกเนี่ยคุณป้าอยาก
จะ มาใช้ความ

ทั่วทุกสารทิศ มา

คุณพี่ชื่อคุณพี่อะไรคะ

มาจากที่ไหนคะคุณพี่สายัน อยู่กรุงเทพ
ค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะคุณพี่สาย
ที่คุณพี่ได้เข้ามา

ครั้งที่หกครับ ครั้งที่หก
ครั้งที่หกเอาลูกมาครับ ค่ะ ครั้งแร

กันไหมคะ ก็เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมก็มาตั้งแต่ ตั้งแต่ยังไม่ทำ
ต็นท์นี้นะครับ ก็รู้สึก ปลาบปลื้มใจมากครับ แล้วคุณคุณพี่สายันจะใช้เวลามาอย่างนี้ไปจนกว่าจะมีการปิด จนกว่าเขาจะให้เลิกกะครับ และนี่
ก็เป็นความรู้สึกบาง

ชนที่มานั่งรอต่อ

งก็ตามนะคะก็ ไม่

ก็บอกว่ามารอกลับ

ได้จัดทำนะคะ แล้ว
ก็แม้ว่าจะยืนรอ

นะคะ ทำให้หลากหลาย
ความรู้สึกของประชาชน

บอกได้เป็นเสียงเดียวกันว่า

พี่คะคุณพี่เดินทางมาจากจังหวัดอะไรคะ จังหวัดเชียงรายครับ

ครั้งแรกเลยครับ ครั้งแรก แล้ว
ใช้มารอตั้งแต่กี่โมงนะคะ ผมมาถึง

แม่คะ

ก็เสด็จก่อน คุณพี่สายัณห์ได้มีโอกาส เฝ้าพระสด็จท่านไหมคะ ใช่ครับ ไม่
มี ค่ะแต่ว่าก็พูดอะไรเงี้ย มีโอกาส ตุ้ม
ใช่ครับที่ได้มาร่วมวันนี้ด้วยครับดีใจสุดๆเลย
นี่แหละค่ะจากที่

เสียงเดียวกันว่า ครั้งหนึ่ง
นะคะอยากจะเข้ามา

บางคนนะคะเดิน

ก็ไม่ย่อท้อค่ะที่จะมา
ร่วม ต่อแถวเพื่อที่จะ

ที่เก้าค่ะ ค่ะแล้ว คาดว่า
คืนนี้ตลอดทั้งคืนนะคะจนถึง
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาค่ะก็ยัง
คงมีประชาชนมารอ

ที่ก็ย้ำว่าขอให้ประชา

ที่จะได้เข้าไป

ตอนนี้เป็นครั้งหนึ่งครั้งหนึ่ง